แต่อีกหนึ่งบาดแผลที่อยู่ในใจของพี่นุ๊กสุธิดาเหลือเกิน
นั่นก็คือประเด็นบ้านเช่าของพี่นุ๊กนั่นเองนะคะ
ก่อนหน้านี้ก็ว่านักแล้วแต่รอบนี้หนักเหลือเกิน
เพราะผู้เช่าเนี่ยทำเอาบ้านพี่นุ๊กเนี่ยกลายเป็นที่

โรงงานเถื่อนแถมยังมั่วสุมยาเสพติด

ล่าสุดค่ะพี่นุ๊กเขาลองให้ผู้รับเหมาเข้ามาตีราคาค่าซ่อมดูซิว่ามันจะหนักสักเท่าไหร่
โอ้โหลมแทบจับกุมขมับกันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าบวกลบคูณหารแล้วคิดเป็นเงินก็อยู่ที่ประมาณห้าล้านบาทค่ะ

เมื่อวานนี้พี่นุ๊กเขาก็เลยนัดเคลียร์กับแม่ผู้ต้องหาที่สอนอวังทองหลาง
คือก่อนที่ตอนที่มาเช่าเนี่ยคุณแม่เขาเป็นคนมาติดต่อขอเช่านะ

ซึ่งคู่กรณีคุณแม่เนี่ยก็ยินดีชดใช้ค่าเสียหายเกี่ยวกับการซ่อมแซมและค่าเช่าทั้งหมด
แต่เขาบอกว่าขอนำช่างมาประเมินการซ่อมก่อนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ก็คือเอาช่างของเขามาประเมินการซ่อมเอง
ซึ่งยังไม่มีข้อสรุปนะคะว่าจะชดใช้ถึงห้าล้านบาทตามที่คุณนุ๊กเขาขอไปหรือไม่
แต่พี่นุ๊กเองก็บอกว่าสบายใจขึ้นนะเพราะอย่างน้อยก็ได้มีการพูดคุยกับแม่ของคู่กรณีแล้วก็คือเขาก็ไม่ได้หายไปไหนก็ยังติดต่อได้นะคะ
แต่สรุปตอนนี้ก็คือทางด้านผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
หนูก็ตกใจว่าประกันตัวเขามีคดีมากมายอะไรอย่างนี้ค่ะมันมีหลายเรื่องที่หนูก็แบบยังคางแคลงใจอยู่ตรงนี้นะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นก็เรื่องบ้านก็อาจจะมีการเขาเรียกอะไรได้เงินบ้างมาบ้างแหละ ใช่
เดี๋ยวรอดูกันต่อไปแต่ว่าคนที่ทำผิดกฎหมายอย่างการมั่วสุมยาเสพติดมันก็ต้องโดนดำเนินคดีนะคุณนะ
ต้องรอดูกันต่อไปนะว่าเรื่องนี้จะจบยังไงคุณผู้ชมค่ะ